รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป
สามารถรับชมได้ทุกวัย โอ้ยเซ็งอะช่วงเนี้ย อะไรอะเจ๊ทำไมเพลงเจ๊ก็แบบโอ้โหย

จี ช่วงนี้ยอดไลค์ไม่ค่อยดีเลยคนไปไหนหมดเนี่ย เออ

ตอนหลังนี่แบบเฮ้ยทำไมไม่ค่อยไลค์เลยอะ

เจ๊แย่แล้วเดี๋ยวนี้ นั่นน่ะดิ
นี่ยอดเจ๊น้อยกับแฟนผมอีกนะเนี่ย

แฟนนเบิร์ดยอดไลค์เยอะเลยเหรอ สาม

ก็ใช่ไง เฮ้ย
นผมใส่ทูพีซถ่าย ไอ้ยะ

ตา โอ้

สอนหน่อยสิถ้าโพสต์แบบยังไงมันถึงจะเรียกแขกได้
เอาเรียกคนมากดไลค์ของเรานี่ไง เจ๊น่ารัก
แล้วนี่ นั่งดิ เออ ทำไง เจ๊ลองตรงกลางนี่ตรงกลางลองดู ยังไง

มันอันนี้แบบ ได้ได้มันจะเซ็กซี่ใช่ไหมแต่เราเอานิ้วแหย่เข้าไปในปากใช่มัน

เฮ้ย เยอะเยอะไป เยอะ

อะ พอพอเออ เดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊ หน้าได้แต่ นิ้ว อะไร โอ้ยพี่บอลพี่บอล ไม่รู้เป็นกินอะไรมาทำไมนิ้วเค็ม หน้าได้

ด้วย ไม่ได้ไม่ได้ เอางี้เอานิ้วนะ
แต่หน้าเป๊ก โอ้ยนิ้วใครนิ้วมันดีกว่า

เจ๊ เอาใจไม่ถูกแล้วเนี่ย
ถ้าขยับตัวภาพมันจะเบลอ

เออ อ่า

เมื่อกี้อันนี้แบ๊วไปแล้วเซ็กซี่ไปแล้ว

เห็นนะในเพจนเบิร์ตคนกดไลค์ตั้งเยอะ
ใช่เจ๊ต้องถ่ายแบบแนวฮิตเลอร์
ฮิต ฮิปเตอร์
ฮิปเตอร์เออ
แนวฮิปสเตอร์ โหฮิตเลอร์มาไงอะ
หยอก ไปไปถ่ายไปโพสให้ดูหน่อยแนวฮิปโป
ฮิปเตอร์ ฮิปเตอร์ ฮิปเตอร์ เป็นแบบไหนหรอ

เดี๋ยวตะเกียบหน่อย เออ เออ
แล้วต้องไม่มองกล้อง ใช่ต้องไม่มองกล้อง

เออ อะไรเนี่ย กิปเตอร์

นี่มึงมัดยังไงเลือดจะไม่เดินแล้วเนี่ย
ทำไมใบหน้าปวดเกร็งอย่างนั้นน่ะนะเบิร์ต

โอ้โหนี่ไม่ใช่ขี้ผึ้งไงขี้หมา

ชัด โอ้ยเป๊กว่ามันไม่เกี่ยวกับท่าโพสแล้วล่ะพี่บอล
ผมว่ามัน น่าจะเกี่ยวกับพวกวิวพวกอะไรเงี้ยเจ๊

เอาไงดีนะ เจ๊

พวกตามผาตามอะไรอย่างเงี้ย จริงจริงปะเนี่ยพี่

คนก็จะกดไลค์ให้เราเยอะ แต่เป๊กว่าแบบ ถูก ยังไงดีเจ๊ยังไงอะ
คนจะชอบจริงเหรอพี่ แล้วเวลาเราไปผาเราต้องไปผาไหน

เออ คนมีผักชีมีราก
ตัดสินใจจะถ่ายที่ผาไหนก็เอา

ว่าค่าเข้าชมหน้าผาสามแห่งนี้แห่งไหนราคาถูกที่สุด
อุทยานแห่งชาติผาแต้มจังหวัดอุบลราชธานี
อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารผามออีแดงจังหวัดศรีสะเกด
อุทยานแห่งชาติแม่วางผาช่อจังหวัดเชียงใหม่
และกดไลค์กดแชร์คำถามข้อนี้แล้วพิมพ์คำตอบลงในคอมเมนต์
ถ้าคุณทำตามกติกาและตอบคำถามได้ถูกต้อง
ก็รอลุ้นกิฟต์วอเชอร์มูลค่าห้าร้อยบาท
มีเวลาร่วมสนุกถึงเที่ยงคืนของวันที่เทปนี้ออกอากาศ
ทางไทยรัฐทีวีเท่านั้นไม่ต้องตอบคำถามเป็นสิบข้อ
เงินรางวัลก็ไม่ต้องแบ่งใครแล้วจะช้าอยู่ทำไม
ค่ะ ปีอะไรแล้วคะเนี่ย ปีสองค่ะ ปีสอง หลังจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วคุณเอิญได้เข้ามาท้าดวลราคา
แกงป่วนของเราเลยจัดเต็มตั้งแต่ข้อแรก
กับน้ำเต้าหู้สามแบบ
คุณเอิญจะตอบได้หรือไม่
วันนี้มาสนุกกันต่อได้เลย
เดี๋ยวสิให้เขาพูดก่อนสิทำอะไรเนี่ย
ไม่เกี่ยวนี่ผมซ้อม เอามัน ซ้อมเบาๆดิ
รื่องของผม พูดไปพูด
อยากจะบอกว่านะเต้าหู้นี้นะฟักทองญี่ปุ่นเนี่ยราคาไม่แพง

เลยนะคะ ถูกมากไม่น่าเชื่อจริงๆเลย

ไม่อร่อยธรรมดาด้วย เอาเสียงเอาเสียงแบบเสียงเด็กกว่านี้อีก

อร่อยมากและก็ราคาถูกที่สุด
คุณพระช่วย ตลกทำไม

คุณผู้ชมแล้วตอนนี้อยากให้กล้องจับตาของจับจับไปที่หน้าของเอิญอะ
เอิญแบบสายตาที่มองระเบิดอะคือแบบ

มองไม่ชอบไม่เป็นไรแต่อย่าออกอาการขยะแขยง

น้ำเต้าหู้ของพี่ผสมข้าวบาเล่
ราคาถูกมาก

ถูกที่สุด ถูกมาก ขอบคุณ มากครับ ขอบคุณทั้งสามท่านด้วย ค่ะ เอาไป ขอบคุณมากครับ
โกะไปปล่อยเลยค่ะน้าเบิร์ด เอิญคะนี่คือคำถามข้อที่หนึ่งของเอิญค่ะมูลค่า สองพัน บาทค่ะน้ำเต้าหู้ทั้งสามรสชาตินี้รสชาติไหนราคาถูกที่สุดคะเอิญ
เอิญคิดว่าน่าจะเป็นอันนี้ค่ะผสมเม็ดแมงลัก

เพราะว่าอันนี้เคยแอบไปดูมาในเซเว่นค่ะ
โอ้ น่าจะถูกที่สุด ใช่ ตอบเลย นะ
ตอบเลยนะ งั้นพี่เป๊กจะเฉลยที่อันแรกค่ะน้ำเต้าหู้ฟักทองญี่ปุ่นค่ะที่เอิญไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ สิบห้าบาท เอาเลยครับ
และอันที่สองค่ะน้ำเต้าหู้ผสมเม็ดแมงลักที่เอิญเลือกราคาอยู่ที่ สิบสามบาท
และน้ำเต้าหู้ผสมข้าวบาเล่ที่เอิญไม่ได้เลือกราคาต้องแพงกว่าสิบสามบาทนะคะและราคาอยู่ที่

บาทเก่งมากค่ะนะเต้าหู้ผสมเม็ดแมงลักเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

คะตอนนี้มีตังค์กินขนมแล้วนะ สองพัน บาท

มูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นเป็น สี่พัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกมาค่ะ

อาเกียง

ไอ้ตายไปแล้วตอนนี้เดี๋ยวมึงก็เล่นกันหรอก

นี่สองชิ้น โอ้โหสุดยอดเลย อะไอ้ไก่มา

ฉันว่าอันเนี้ยต้องดีแน่นอน
เพราะมันคือไส้กรอกหมูซุปเปอร์แฮมชีส

นะ เชื่อใครได้มั่งคะ ให้ตายเถอะ

เพราะไส้กรอกนี้เป็นไส้กรอกไก่วุ้นเส้น

ว่านี่คือคำถามข้อที่สองของเลอ
มูลค่าสี่พันบาท
ไส้กรอกทั้งสามชนิดนี้จากแฟมิลี่มาร์ค
ลกฉากใดราคาถูกที่สุดอาเผยเผย
ขอบคุณอาเกียงอาโต๊ะแล้วก็อาตั้งนะครับเชิญครับ เชิญข้างใน

ไปต่อ ฮะ โอ้ย บอกความจริงนะ นี่ นะ

ซ้อมไว้รอบหน้า

เธอคิดว่ารสชาติไหนจะราคาถูกสุดกันเหรอ?

แล้วก็อันนี้ก็มีสิ่งของข้างในเหมือนกัน

ใช่ งั้นเนินขอเลือกอันนี้ดีกว่าค่ะ

เหมือนแม่มึงใครเนี่ย ดี เอ็น เอ ของหนูค่ะอะ
สองชิ้นที่เอิญไม่ได้เลือก

และสโมคเฟอร์เทอร์หมูสองชิ้น
และอันสุดท้ายค่ะไส้กรอกซุปเปอร์แฮมชีสค่ะ
และราคาอยู่ที่
ยี่สิบเจ็ด โยโยโย

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ สี่พัน บาท
ข้อต่อไปค่ะจำนวนเงินเพิ่มขึ้นเป็น แปดพัน บาทค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด

อันที่สองค่ะเป็นผ้าเช็ดเก็บฝุ่น

อันที่สามค่ะเป็นชนิดเก็บฝุ่นสองแพ็คค่ะ

ผลิตภัณฑ์จากสก๊อตไบท์ทั้งสามแบบสามชนิดนี้
แบบไหนราคาถูกที่สุดคะแม่สาวน้อย

เป็นแบบนี้ค่ะพี่นุ้ยต้องศึกษาไว้นะคะเพราะว่าพี่นุ้ยเป็นคนถูบ้านอยู่แล้วใช่ไหม

อันนี้ดูแพงอะ มันดูแพงมันดูแบบ มี ผ้าใช่ใช่ ใช่ทำไม อันนี้เป็นผ้า ใยไมโครไฟเบอร์

อันนี้คิดว่าน่าจะถูกสุดค่ะ เพราะมันมีแค่สองแพ็ค

อันนี้ก็เป็นผ้าเช็ดเก็บฝุ่นเหมือนกัน ใช่ อันนี้มีเยอะกว่าหนูว่า อันนี้น่าจะถูก ค่ะ

อันแรกค่ะผ้าใยไมโครไฟเบอร์จากสกอตไบรท์ที่เอิญไม่ได้เลือกราคาอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบบาท และผ้าเช็ดเก็บฝุ่นที่ใช้ โอ้โหเอาเรื่อง

พื้นชนิด refill ที่เอิญเคยใช้แล้วด้วย
และเอิญไม่ได้เลือก ราคาอยู่ที่ ครับ

และผ้าเช็ดเก็บฝุ่นสองแพ็คนี้นะคะ
ที่เอิญเลือกเป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด
ต้องถูกกว่าหนึ่งร้อยสิบเก้าบาท

ถูกกว่า ถูกกว่า

เป็นสินค้าที่ราคาถูกที่สุด

นั่นแน่ไม่ธรรมดานะคะ
ผ่านข้อสามมาได้ตอนนี้สะสมไปแล้วค่ะ แปดพัน บาท

มูลค่าของเงินเพิ่มขึ้นเป็นหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
แต่ว่าคำถามยังน่ารักเหมือนเดิมค่ะ
ถามเลยค่ะของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกสนุกสนานอยู่ทางด้านนู้นค่ะ ศิลปะพวกนี้เนี่ยศิลปะน่าชอบดูอะไรบ้างการแสดงเนี่ย เอาลิเก ชอบลิเกมาก เฮ้ย อ้าวทำไมไม่ไปกันเอง แล้วทำไมอะ เออ พักนี้ดวงผมไม่ค่อยดีอะ ไปดูดวงมาเมื่อเช้า หมอเขาบอกว่าจะก้าวเข้าร้านเนี่ยจะก้าวเท้าขวาหรือ
ซ้ายก่อน เขาบอกขวาร้ายซ้ายดี ไม่ใช่ เขาบอกว่าเที่ยงยี่สิบสี่อย่าจรลีจะมีภัย
ก้าวเท้าขวาหรือเท้าซ้าย บรรลัยแน่นอน เป็นเรื่องแล้วล่ะครับเมื่อลูกค้าร้านเรากำลังดวงตกไม่รู้ว่าแก๊งป่วนจะช่วยยังไง
จะทำให้ดวงตกหนักไปมากกว่าเดิมแม่ช่วงหน้ากลับมาสนุกกันต่อพร้อมกับคำถามข้อที่สี่ของคุณเอิญด้วยครับ